หลายคนจะชอบพูดกันติดตลกบอกว่าไม่ไปหาหมอดีกว่าไม่
ไปตรวจเพราะไม่ไปตรวจก็ไม่เจอจริงนะคะไม่ไปตรวจก็ไม่
เจอแต่อาจจะตายเลยค่ะผู้ชายคนนี้เป็นเบาหวาน แล้วปรากฏ ครับ
ว่าที่ขาเนี่ยเป็นแผลถ้าคนเป็นเบาหวานจะรู้ดีว่าถ้า
เป็นแผลนี่อันตรายมากเพราะมันมีโอกาสที่จะลุกลามแล้ว
มันจะหายช้า เขาไม่ยอมไปหาหมอค่ะ เพราะกลัวจะโดนหมอ ครับ
ตัดขาคือมันเคยมีคนพูดไว้ไงว่าบางทีถ้าเป็นแผล
แล้วลุกลามหนักมากมันอาจจะต้องตัดขาทิ้งเขาก็กลัว
เลยไม่ไปสุดท้ายแผลลุกลามติดเชื้อ ตายเลยนะคะ ตำรวจภู
ธรเมืองฉัดเชิงเซาค่ะแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลพุทธโสธร
ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิง
เซาเนี่ยนะคะในตำบลหน้าเมือง ตรงหลังลานจอดรถตลาดโบราณ
บ้านใหม่หนึ่งร้อยปีอะค่ะ เจอนายอิทธิพลบุญล่าวัยห้าสิบ
ปีนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนห่มผ้าแบบนี้เลยนะคะถาม
ญาติญาติผู้ตายก็บอกว่าคือก่อนหน้านี้นายอิทธิพลเนี่ย
เขามีอาชีพโบกรถให้บริการนักท่องเที่ยวที่ตลาดบ้านใหม่
ร้อยปีแล้วก็ป่วยเป็นเบาหวานมานานแล้วค่ะแต่ก็
ยังใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะทีนี้ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่าน
มานายอิทธิพลไปล้มอยู่ที่ลานจอดรถแล้วก็มีแผลที่
ข้อเท้าแผลเล็กเลยไม่ได้เป็นแผลใหญ่แต่นายอิทธิพลอะ
ไม่ยอมไปหาหมอเพื่อรักษาก็หายามากินเองทำแผลเอง
จนกระทั่งแผลมันอักเสบแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มบวม
บวมแดงเป็นบวมดำแล้วแผลก็แตกจนเกิดหนองค่ะ
ญาติบอกไปหาหมอเถอะมันไม่ได้แล้วอันนี้มันโอ้โหมัน
หนักแล้วนะ ญาติต้องบังคับไปหาหมอก็ไปแต่นาย
อิทธิพลปฏิเสธการรักษาทุกกรณี เพราะกลัวว่าหมอจะตัด
ขาทิ้งก็เลยทนอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยค่ะเพื่อน
และคนรู้จักก็พยายามที่จะให้เงินช่วยเหลือเพราะ
อิทธิพลเนี่ยเริ่มที่จะเดินไปไหนมาไหนไม่ได้
แล้วจนกระทั่งวันนี้ญาติเข้ามาดูจะเอาข้าวเอาน้ำ
มาให้เสียชีวิตแล้วค่ะ
เบื้องต้นทางแพทย์บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอย่าง
ละเอียดนะคะว่าเขาเสียชีวิตจากอะไรแล้วก็เดี๋ยว
ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ